กันที่ชายหนุ่มสุดหล่อของดิฉันบ้างนะคะ คุณกัปตันชลธรค่ะเออหลังจากจบโปรเจกต์นายบายนายไปนะ
แล้วก็สงสัยว่าน้องเนี่ยจะเอาดีทางด้านไหนจะไปเด่นทางด้านไหนด้วยความเป็นห่วงจริง
ค่ะเพราะว่าเพื่อนหลายคนก็ชัดเจนแล้วนะ
บางคนมาสายเพลงบางคนไปสายละคร
คุณต่อธนภพเนี่ยโอ้โหใส่ละครเปรี้ยงป้างเลยนะ

หนุ่มกัปตันเผยว่าตัวเขาสนใจเรื่องงานเพลงอยู่เหมือนกันนะ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าไปถึงเบื้องหลังได้
ถ้าทำงานเบื้องหลังได้ก็อยากลองทำดูค่ะ
คือตอนนี้ทั้งเก้าคนครับผม
ผมรู้สึกว่าทุกคนกำลังซุ่มเก็บตัวกันอยู่

เรากำลังซุ่มทำผลงานกันอยู่ครับ

เราอยากจะทำเพลงให้เหมือนแบบมี

รู้สึกเหมาะกับตัวเองครับ วัยรุ่นสมัยนี้ก้าวกระโดดนะไม่ใช่แค่อยากจะมีผลงานเพียงด้านหน้าอย่างเดียวนะ อยากจะไปทำนู่นนะคะ